เขาไปแจ้งบอกว่าเขาถูกลอตเตอรี่สองใบ

แล้ว มาถูกลอตเตอรี่ เออ

ทางนี้ก็บอกเรา

ยาย เอาลอตเตอรี่มาให้

ให้ เอามาให้ตอนไหน

มาให้ที่อยู่ในครัว

มาให้ก็เงียบ

บอกแล้วมึงถูกจริงเหรอ

แต่เงินซื้อกินยังไม่มีเลย

พอมันกลับไปกลับเข้าอีก

แม่อิ๋วโทรหาอิ๋วบอกว่า
แม่บอกว่าให้อิ๋วเอาลอตเตอรี่ไปให้แม่

ลอตเตอรี่เนี่ยผู้ชาย
เด็กผู้ชายซื้อหรือเด็กผู้หญิงซื้อคะ

ลูกชายซื้อค่ะ เออแล้วทำไม

ลูกสะพ้ายค่ะลูกชายกับลูกเขยอยู่ด้วยกัน
น้องผู้ชายเขาเชื่อคุณแม่อิ๋วด้วยเหรอคะ?
เขาบอกว่าไว้ใจแม่เขาก็เหมือนแม่แม่แม่เขา

แม่บัวตันรู้ว่าลูกชายถูกลอตเตอรี่วันที่เท่าไหร่จ๊ะ

แล้วตอนที่เขาโทรหาแม่เขาอยู่ไหนคะ
ตอนนี้โทรหาแม่เขาอยู่บ้านแล้วก็เอาหวยลอตเตอรี่ไปให้แม่ยายเขาแล้วก็โทรบอกแม่

แล้วเขาบอกแล้วตกลงเขาได้ถ่ายรูปไหม
เขาไม่ได้ถ่ายค่ะโทรศัพท์เสียทั้งสองคนเลย

เลย ค่ะ ทีนี้แม่ก็เลยบอกว่า

รศัพท์พี่ชายเขาค่ะลูกพี่ลูกน้องกัน
เขาไม่ยืมโทรศัพท์พี่ชายลูกพี่ลูกน้องเขาถ่ายรูปล่ะคะ
พ่อแม่บอกให้เขาเอาโทรศัพท์ไปถ่าย
แล้วทีนี้เขาก็เขาก็เอาไปบ้านแฟนเขา
ทีนี้ก็ไปเอาไป

แล้วทีนี้เขาก็เลยว่าแม่เขา

ให้พี่น้อยเอาไปขึ้นแล้วอ่า

เอาไปขึ้นแล้ว อืมแล้วเขา

คะ ก็เขาว่าเขาเซ็น
ใบหนึ่งค่ะ อ่า

เซ็นไว้กี่ใบนะแม่

มีอยู่สองใบในมือทำไมเซ็นใบ
เดียว สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะมีเรื่องไล่

ว่าในชุดในชั้นในชั้น
ไต่สวนมูลฟ้องคือสารท่านไม่ได้
รับเรื่องเอาไว้นะคะก็คือยกคำร้องไปนะคะ
แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยก็นึกว่าจะจบแค่นั้น

อ่าในขณะที่คดีหลัก
เรื่องของลอตเตอรี่สิบสองล้านสองใบที่ว่านี้เนี่ย
คาดว่านะคะคาดว่าทางฝั่งโจทย์

เรื่องหนึ่งเดี๋ยวค่อยมาไล่เรียงกันนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องเมื่อวานนี้ตอนเราจัดรายการสดเนี่ยนะคะ
ลูกสาวคือน้องที่ชื่อว่าอิ๋วเนี่ย

คุณแม่ของแฟนนุ่มนะคะ
ขอคุยเองเลยเพราะว่าดูรายการเราแล้วขอชี้แจงเอง

นัดทั้งคุณแม่และครอบครัวสมาชิกนะคะ
รวมถึงทนายของฝั่งคุณแม่
มารายการตอบรับเราตั้งแต่เมื่อวานนี้

มาออกรายการนัดกันที่วัดหลวงพ่อโสธร

ไม่รู้เปลี่ยนใจหรือผิดพลาดประการใด

กับเราตามที่รับปากเอาไว้
ส่วนทนายความก็รับปากเราไว้
แล้วก็ไม่รู้เปลี่ยนใจประการใด

เราถือว่าก็ปฏิเสธสิทธิ
ในการใช้พื้นที่รายการไม่เป็นไร
แต่เราจะว่าไปตามที่มันมีหลักฐานยืนยัน
โดยเฉพาะการให้การในชั้นศาลนะคะ

เราจะยืนยันตามสิ่งที่เป็นรายลักษรนั้น

เพราะฉะนั้นเราขออนุญาตใช้ข้อมูลของฝั่ง
คุณแม่โบตันและครอบครัวเนี่ยนะคะ

วันนี้เราได้ตรวจสอบไปทั้ง

ซึ่งตำรวจก็ขออนุญาตที่จะไม่ให้สัมภาษณ์

เป็นขั้นที่ไปถึงศาลแล้วนะคะ
แต่ถ้าถามว่างานของตำรวจเดินหน้าไหมเดินหน้า

มันจะมีข้อมูลอยู่อันหนึ่งคุณผู้ชม

ซึ่งเป็นข้อมูลที่เกิดขึ้น

แล้วเอามาเทียบกันกับของชั้นศาลค่ะ

ที่ทนายในทีมของทนายรณรงค์
ซึ่งเป็นคนที่ขึ้นไปในชั้นศาลเนี่ยนะคะ
จะเล่าให้ฟังว่านี่เป็นสาระสำคัญ
ที่สารท่านใช้เป็นหนึ่งประเด็นนะคะ
ในการที่ไม่รับฟ้องด้วย

คิดว่าต้องจบวันนี้แล้วแหละคุณผู้ชมนะคะ

ประธานเครือข่ายรณรงค์ความยุติธรรมในสังคม

คือทางฝั่งของทางคุณแม่บัวตานแล้วก็น้องอีกสองคนนะคะ
ตอนแรกจะมาแล้วไม่รู้เปลี่ยนใจผิดพลาดประการใดนะ

ก็ถือว่าไม่มาเดี๋ยวฉันจะยืนตามเอกสารที่ได้มา
ซึ่งเป็นคำให้การในชั้นศาล

คำให้การในชั้นไต่สวนมูลฟ้องแบบนี้นะ
กับสิ่งที่รับแจ้งความไว้ที่สพห้วยแถลง

จนถึงวันนี้ตกลงมันชัดเจนหรือยังว่าทางนู้นเขาอุทธรณ์แน่เรื่องนี้

เพราะดูแล้วคิดว่าไม่จบที่สารชั้นต้นแน่นอน
เดี๋ยวนะปกติแล้วถ้าศาลท่านไม่รับเนี่ย
คือมันเป็นสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์

สมมุตินะทนายรณรงค์เคยมีประสบการณ์ไหม
เช่นมันต้องมีน้ำหนักแค่ไหนที่สารไม่รับแล้วแล้วอุทธรณ์ต่อ
ก็คือดุลพินิษฐ์ที่เขาจะอุทธรณ์ต้องโต้แย้ง

เขาต้องมีเหตุผลมารับรองการสืบพยานที่สืบมาแล้ว
จากพยานหลักฐานที่ปรากฏในชั้นไต่สวนเนี่ย
มีตรงไหนที่เห็นไม่เห็นพ้องกับสารชั้นต้นบ้าง

ดิฉันเห็นคำให้การเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
มันมีคำให้การอยู่ของสองคน

กับเด็กผู้ชายก็คือน้องแดนเนี่ยนะ
คือสองคนนี้เนี่ยคำให้การไปด้วยกันหมดเลยนะ
ผมก็ไม่ได้นอกเหนือความคาดหมาย
คือต้องบอกอย่างหนึ่งว่าก่อนที่จะไปสืบพยานเนี่ย

ซึ่งจะมีการซ้อมพยานมาหรือไม่อะไรยังไงเนี่ย

คงจะเบิกความไปในแนวทางเดียวกัน
เพราะว่าเรื่องมันก็ผ่านมามันมีเวลาในการตะเตรียมเนื้อหา

มันสามารถพิสูจน์ได้ไหมว่ามันมีการส่งมอบหวยจริง

มันมีพยานอย่างอื่นมายืนยันคำพูดไหม
เดี๋ยวดิฉันจะเอาอันนี้แหละมาถามทนายรณรงค
แต่เดี๋ยวก่อนเวลาที่จะพิสูจน์กันเนี่ยนะคะ
คือต้องพิสูจน์ให้ได้ว่ามีการซื้อหวยจริงเออเอาใหม่ซื้อลอตเตอรี่ก่อน ซื้อจริงไหม ลอตเตอรี่ที่ซื้อถูกจริงไหม ครับ ครับ
ซื้อแล้วถูกรางวัลส่งมอบไปให้จำเลยคือแม่ของผู้หญิงจริงไหม ก่อนจะส่งมอบเนี่ยมีพยานคนอื่นที่เห็นหวยตัวนี้นอกจากเด็กสองคนนี้คนที่สามมีคนอื่นเห็นไหมหวยสองฉบับเนี้ย จะบอกว่าดิฉันอ่านคำให้การของ

ลอตเตอรี่ถูกไหม อ่าซึ่งอันนี้ตรงกับที่เขาเล่า อ่า ถูกต้อง ครับ
ก็คือเชื่อลูกลูกว่าไงก็ว่างั้น ทีนี้ในชั้นในชั้นไต่สวนเนี่ยค่ะ ครับ
ทนายในทีมคุณเล่าให้ฟังไหมว่ามีพยานคนอื่นอีกไหม

มีแค่แม่ลูกชายลูกสาวสามคนเท่านั้น

แต่คนที่เห็นหวยมีแค่เด็กชายกับเด็กหญิงสองคน
เหนือจากนี้ในพื้นที่ไม่มีใครเห็นตัวหวยเลย
แล้วลอตเตอรี่นี้เนี่ยตอนที่ส่งมอบ
เดี๋ยวนะถ้าเห็นใบลอตเตอรี่ไม่มีใครมีแค่เด็กสองคน
แปลว่าตอนที่ส่งมอบก็จะต้องมีแค่เด็ก
เดี๋ยวมีเด็กกี่คนที่เห็นมีเด็กตอนส่งมอบ

แต่ตอนส่งมอบมีแค่เด็กคนเดียว

เพราะว่าตามที่เขาฟ้องก็คือว่าเด็กผู้หญิงเอาไปให้แม่ตัวเอง
เพื่อไปขึ้นเงินใช่ไหมคะ
ทีนี้ในคำให้การต้องยันตามนี้นะคะว่า
ในคำให้การเนี่ยนะคะ มีการพูดถึงการระบุ ชุด

ที่ทำไมถึงเป็นสาระสำคัญเพราะว่าในคำฟ้องเอง
ก็มีการระบุชุดมาว่าเป็นชุดที่สิบสี่
หลังจากมีการเลื่อนการพิจารณามาสองครั้งแล้ว
ครั้งที่สามก็เลยมีการไต่สวนก็มีการเบิกความพยานเลย
ซึ่งวันนั้นเนี่ยเอกสารจากกองสลากก็มาแล้ว

ตัวทนายเองก็ได้เห็นแล้วว่ามันไม่ใช่ลายเซ็นเด็ก

ผมก็ถามว่าไอ้คนอื่นที่ว่าเนี่ย
เอาแฟร์เลยนะใช่คนในบุรีรำกับคนที่

เขาบอกไม่ใช่พี่ที่อื่นเลย

เนื่องจากเป็นสองสพติดกันของสองจังหวัด

ก็เลยถามว่าไม่บุรีรำก็โคราชมีไหม

แต่ทีนี้มันถูกระบุอย่างนี้คุณผู้ชม
คืออันนี้คือใบแจ้งความ
ข้าพเจ้าเด็กชายที่ไปแจ้งความ
วันที่ แปด เมษายนนะคะ

แล้วก็ในคำแจ้งความนะคะ
บอกว่าจำได้ว่าเป็นลอตเตอรี่ชุดที่สิบสี่

บอกในชั้นศาลในชั้นไต่สวนว่า

มันก็ขัดแย้งกับที่ตัวเองให้การกับเจ้าหน้าที่ของรัฐไว้ไง
ซึ่งอันนี้คือมันมีผลยังไงต่อคดี

หวยน้องหายใหม่หรือว่าแม่ยายยักยอกไปเนี่ย
น้องจำได้น้องก็เลยมาลงบันทึกกับตำรวจไว้

คือความจำสติปัญญาของมนุษย์ทุกคน
ในช่วงเวลาใกล้ไล่เลี่ยกับที่เกิดเหตุ

เมื่อเวลาผ่านมาแล้วจะจำไม่ได้เลยก็ไม่แปลก
เพียงแต่ว่าในตอนแรกที่ระบุว่าเป็นเลขสิบสี่
ตอนหลังเนี่ยพอเอกสารกองสลากมามันไม่มีชื่อน้องเขา

ในชั้นไต่สวนที่ศาล อันนี้ข้อหนึ่ง ถูกต้อง ครับ

ซึ่งวันนั้นไปที่ศาลด้วยนะคะ
ว่าตกลงแล้วได้เห็นไหม

ว่าเป็นชื่อใครมีแก้ไขหรือเปล่า
แต่เดี๋ยวก่อนเราจะขอคุยกับอีกหนึ่งคน

ฟ้องเองเนี่ยคือเด็กผู้ชายคนนี้นะคะ
อายุสิบห้าเป็นคนฟ้องสถานะคือแม่ยายนะ
ฟ้องแม่ยายครับอ่าแล้วก็มีการแจ้งความแจ้งความเนี่ย
เด็กผู้ชายอายุสิบห้าคนนี้แหละแจ้งความคือแจ้ง
แม่แฟนก็คือแม่ยาย แล้วยาย ยาย แล้วก็ลูกสาวป้า ลูกสาวป้า ถูกต้อง ยายของเด็กผู้หญิงด้วย ครับ
คนที่ว่านี้คือคนที่เป็นตัวละครว่า แม่ของเด็กผู้หญิงให้คนนี้
เอาลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลไปขึ้นเงิน ครับ
เราจะคุยกับผู้หญิงคนนี้ค่ะคุณผู้ชม
คุยกับคุณชวีวันลูกจันทร์นะคะเป็นหลานของแม่เด็กผู้หญิง
คุณฉวีวันสวัสดีค่ะ ค่ะ คุณฉวีวัน เอางี้ เอ่อ ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันที่หนึ่งนี่ไม่รู้จะไล่เรียงยังไงเพราะมันละเอียดมากนะ
วันที่หนึ่งเมษายนคุณฉวีวันอยู่ที่ไหนคะจำได้ไหม
จำได้ค่ะอยู่ที่บ้านเสาเดียวค่ะวันที่หนึ่งเมษายน

บ้านเสาเดียวคือบ้านดิฉันเองนะคะไม่ได้อยู่กับน้ามานิดค่ะ
ไม่ได้อยู่กับแม่อิ๋ว ห่างกันเยอะไหมคะ ค่ะใช่ค่ะ
ห่างกันประมาณกิโลหนึ่งค่ะ
โอ้แหมกิโลเดียวปั่นจักรยานเดินไปก็ถึงแล้วนะ
กิโลสอง กิโลนี่แหละค่ะ
ทีนี้ตอนที่ตอนที่ลอตเตอรี่เขาออกรางวัลช่วงบ่ายเนี่ยนะคะ
เรามารู้เรื่องเมื่อไหร่ว่า น้องอิ๋วและแฟนเขาถูกลอตเตอรี่
รู้วันที่สองค่ะวันที่สองน้ามานิดเป็นคนโทรมาบอกค่ะ
ว่าน้องน้องบอกว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่
หนึ่งแต่ไม่ได้บอกนะคะว่ากี่ใบแต่หนูก็ไม่เชื่อค่ะ

ไม่ไม่เชื่อไม่เชื่อที่น้องอิ๋วพูดนะคะที่
ที่น้ามณิษฐ์บอกว่าน้องอิ๋วถูกลอตเตอรี่นะคะ
ก็เขาเป็นคนชอบโกหกนะคะเลยไม่เชื่อค่ะ
เดี๋ยวเป็นคนชอบล้อเล่นหรือเปล่า
ค่ะใช่ค่ะมันเขาจะโกหกตลอด
จะพูดยังไงชอบโกหกอะค่ะ
เดี๋ยวนะคือชอบโกหกมันมีความหมายทางลบนะ
หรือเขาชอบแกล้งหยอกล้อเล่น

เหรอคะ?
แล้วตัวแม่ของน้องผู้หญิงแม่ของน้องอิ๋วเองเนี่ย
ตอนที่เขาเล่าให้คุณฉวีวันฟังน่ะแม่เล่ายังไงล่ะคะ
ก็น้ามานิดแกโทรมาบอกว่าน้องอิ๋ว
บอกว่าน้องอิ๋วเนี่ยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง

หนูก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเราเดี๋ยวหนูโทรไปหาอิ๋วเอง
โทรไปถามอิ๋วเองว่าอิ๋วถูกจริงหรือเปล่า

โทรไปถามอิ๋วเลยว่าถูกลอตเตอรี่จริงหรือเปล่า
อิ๋วก็บอกว่าถูก
ถูกลอตเตอรี่ถูกจริงถูกกี่ใบอิ๋ว

ถูกห้าใบค่ะเขาบอกว่าถูกห้าใบไม่ได้ถูกสองใบนะคะ

แล้วหนูก็เลยหนูก็เลยถามว่าถูกหมายเลขอะไร

ลองทวนให้ดูหน่อยซิเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวจะไปเอามาให้ดูนะแดนเขียนไว้อยู่เขาบอกอย่างนี้

ให้ดูอ่าแดนคือแฟนแฟนของอิ๋ว
ค่ะ แล้วไงต่อจ๊ะ
แล้วเขาก็บอกเลขที่เขาเขียนไว้นะคะบอกมาหกตัวก็ถูกค่ะ
แล้วหนูตอนนั้นหนูหนูอยู่กับป้าข้างบ้านนะคะป้า ป้าข้างบ้านหนูอะค่ะ

ค่ะเขาก็ได้ยินค่ะได้ยินด้วยว่าถูกเขา
อิวเป็นคนพูดบอกว่าถูกห้าใบ
ป้าแกก็เลยบอกว่าโอ้โหห้าใบเลยเหรอ

เลขชุดห้าใบเลยเหรอสามสิบล้านเลยนะ

อิ๋วก็บอกจ้าถูกห้าใบ
แล้วหนูก็เลยถามว่าแล้วเขียนเป็นชื่อใครถูกห้าใบ
เขียนเป็นชื่อหนูหมดเลยชื่อสาวิตรีหมดเลย

แล้วเขาเล่าให้ฟังไหมอิ๋วเล่าให้ฟังไหม
ว่าแล้วลอตเตอรี่ตอนที่คุยกับคุณฉวีวรรณลอตเตอรี่อยู่ที่ไหนคะ
ไม่ไม่ได้เล่าให้ฟังค่ะ
แต่เขาบอกแค่ว่าเขาถูกลอตเตอรี่แค่นี้แหละค่ะ
ไม่ได้บอกว่าลอตเตอรี่อยู่ที่ไหนยังไงค่ะ
วันที่สองค่ะวันที่สองสี่โมงเช้าค่ะ

น้องเขามีโทรศัพท์ใช้เหรอคะวันนั้น มีค่ะ

เขาได้เล่าให้ฟังไหมว่าไปซื้อแผงไหนซื้อมาราคาเท่าไหร่อ่า
ไปหาเลขยังไงได้เลขมาจากไหนทำไมไปซื้อเลขนี้

อันนั้นยังไม่ได้ถามค่ะ
แต่ว่าถามแค่ว่าไปซื้อตรงไหน
แล้วไปซื้อตรงไหนเขาบอกว่าเขาไปซื้อตรงตลาดตลาด
แถวห้างทอง
ห้างทองเยาวราชนะคะอยู่ตลาดสดห้วยแถลง
เขาบอกอย่างนี้
แล้วห้างทองที่อิ๋วบอกเนี่ยมันอยู่ตรงไหนของตลาด

มันอยู่กลางตลาดเลยค่ะมันเป็นตลาดสดอะค่ะ
ตอนเช้ามันเป็นตลาดสดตรงนั้นเขาจะเปิดตลาด

ไม่เป็นแผงประจำแผงประจำจะมีอยู่ตรงหน้าธนาคารไทยพาณิชย์

จ้ะแล้วที่น้องบอกอะคือน้องบอกว่าไปซื้อตรงไหนนะ
อยู่ตลาดสดค่ะตลาดสด
อิ๋วเป็นคนบอกนะคะว่าอยู่ตลาดสด
แถวหน้าห้างทองค่ะ

คือทีนี้ที่ถามคุณฉวีวันย้ำแบบนี้คือ
คุณฉวีวันรู้ใช่ไหมว่าตามข่าวเนี่ย
ถ้าเอาตามข่าวแล้วที่ตามตามมูลฟ้องตามมูลฟ้องกันเนี่ย
คือบอกว่าซื้อแผงที่หน้าธนาคาร

รู้ค่ะรู้รู้จากที่เขามีหมายมานะคะ
ที่เขาไปแจ้ง ความกับตำรวจนะคะรู้ รู้ตรงนั้นแหละค่ะ อืมอ่า
แล้ว อิ๋วเขาบอกไหมคะว่าห้าใบซื้อมาราคาเท่าไหร่คะ
ไม่ได้บอกราคาค่ะแล้วหนูก็ไม่ได้ถามด้วย
เพราะว่ามันคือว่าไม่เชื่อนะคะไม่เชื่อ
แล้วจะมีเงินไหนไปซื้อถึงขนาดนั้น
แอบถามน้องไหมบอกว่าได้เลขมาจากไหนอะ

ทีนี้ค่ะพอมันเกิดมันเกิดเป็นคดีขึ้นแล้วเนี่ย
เคยไล่เรียงถามน้องแบบคุยกันเองไหมคะคุณฉวีวันว่า
ก็มีวันที่วันที่สามวันที่สามตอนเช้านะคะ
พอพอวันที่สองใช่ไหมคะหนูโทรคุยกันเรียบร้อยแล้ว
กับอิ๋วอิ๋วบอกว่าถูกลอตเตอรี่ห้าใบ
แล้วหนูก็โทรไปบอกแก้วพี่สาวของเขานะคะ
แก้วก็ไม่เชื่อไม่เชื่อว่าอิ๋วถูก
แต่พอมาผ่านไปสักหกโมงเย็นนี่แหละค่ะ
ของสุดเขตแม่ของแดนจะพาเอาลอตเตอรี่ไปขึ้น
ตอนทุ่มนึงอะค่ะให้เตรียมตัวไว้เดี๋ยวเขาจะมารับ
ให้ไปขึ้นรถเอาไปขึ้นเงินนะคะ ค่ะ
แล้วยังไงแล้วพอเขาเจอหน้ากันแล้วสรุปยังไง

ยังไม่เจอค่ะไม่เจอมีแต่โทรคุยกันอย่างเดียว

ค่ะคือคุยนี่จะเป็นอิ๋วกับหนูคุยกันแต่
แต่หนูจะเปิดลำโพงให้ญาติพี่น้องที่บ้านฟังหมดทุกคนค่ะ
รู้หมดทุกคนอ๋อค่ะค่ะเอ๊ะแล้วพอ
พอมันเป็นคดีมาขนาดนี้แล้วที่บ้านคุยกันยังไงล่ะคะคุณฉวีวรรณ

ไม่เข้าใจค่ะไม่เข้าใจว่าอิ๋วอิ๋วในวันที่
วันที่วันที่สองวันที่สองหรือวันที่สามนี่แหละค่ะจำไม่ได้วันที่สาม

ที่สามตอนเช้าที่พวกหนูไปเอาอิ๋วตัวอิ๋วกลับมาจากบ้านแดนนะคะ
เอากลับมาแล้วมาป้าป้ารัตนานะคะค่ะ
พี่สาวของน้ามานิดน่ะแกถาม
ถามอิ๋วว่าได้ซื้อจริงหรือเปล่าถูกจริงไหม
ก็บอกว่าไม่ได้ซื้อจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อ
ญาติพี่น้องได้ยินกันหมดทุกคนเลยค่ะ
ที่บอกว่าไม่ได้ซื้อได้ยินกันกี่คนคะ
มีอยู่ประมาณแปดคนค่ะ

เพราะว่าตอนที่ตอนกลางคืนคืนวันที่สองที่อิ๋วบอกว่า
หนูก็โทรเอาญาติมาค่ะโทรเอาพี่สาวของอิ๋วมา
โทรเอาน้าที่อยู่แต่ตลาดก็มาเข้ามากับลูกสาว
แถวบ้านไว้อีกค่ะเพื่อจะไปกับเขานะคะ
เอ่อแล้วก็ได้ยินกันแปดคน

บอกว่าไม่ได้ซื้อจะเอาเงินที่ไหนซื้อเงินซื้อกินยังไม่มีเลย
เขาบอกอย่างนี้ค่ะ
ที่คุณฉวีวันเล่ามานะเอาอย่างนี้นะคะ

คือเขาตั้งใจจะหยอกเล่นหรือเปล่าคือเป็นนิสัยอยากจะหยอกผู้ใหญ่เล่นแบบ
แม่หนูถูกหวยนะอย่างนี้คือหยอกเล่นไหมอะ
น่าจะน่าจะใช่หรือเปล่าคะน่าจะ
ไม่ยังไงล่ะที่รู้จักน้องสาว

แต่ว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยที่มันเป็นคดีความกันไปเนี่ย
แล้วก็คุณแม่ของทางฝั่งน้องที่ชื่อแดนเนี่ยนะคะ
คุณแม่โบตันเนี่ยเขาก็เชื่อตามที่เด็กสองคนบอก
คำถามคือทางฝั่งญาติผู้ใหญ่ของทางอิ๋วเนี่ย
ได้เคยคุยกับครอบครัวญาติผู้ใหญ่ของทางฝั่งแดนไหมคะ
ว่าคิดว่าไม่น่าจะใช่คิดว่าเด็กไม่น่าจะพูดจริง

อ่าวันที่สามนะคะวันที่สามวันที่สาม
พวกหนูเพราะว่าคุยกันแล้วเขาฝั่งนั้นได้โทรมา

พอดีว่าวันนั้นเขาบอกว่าเขาจะไปแจ้งความ
ฝั่งฝั่งสุดเขตนะคะว่าจะไปแจ้งความ
แล้วพวกหนูพวกหนูก็เลยว่าค่ะไปแจ้งเลย
ในเมื่อลอตเตอรี่ยังไม่เห็นเลยไม่รู้ว่าซื้อจริงหรือเปล่า
เด็กซื้อจริงหรือเปล่าก็เชิญพวกคุณไปแจ้งเลย
พวกคุณอยากแจ้งพวกคุณก็แจ้งเลยพวกหนูก็ว่าอย่างนี้
เขาก็เลยตะโกนตะโกนมาด่ามาว่าเชิญเชิญ
พวกคุณใช้เงินให้สบายเลยเขาบอกอย่างนี้ค่ะ
พวกหนูก็เลยโมโหโมโหด้วยความโมโหก็เลย
พากันไปเจ็ดแปดคนนะคะไปบ้านเขาแล้วค่ะ
แล้วก็เอาอิ๋วไปด้วยแล้วก็อิ๋วก็สารภาพนะคะ
วันนั้นนะคะบอกว่าไม่ได้ซื้อ
เดี๋ยวตอนแรกอิ๋วอยู่บ้านบ้านตัวเองหรืออยู่บ้านแดนคะ
ตอนแรกอยู่บ้านตัวเองค่ะวันที่สามนะคะวันที่
พวกหนูเอาอิ๋วมาแล้วใช่ไหมคะตอนเช้าอะ
ตอนเช้าไปเอาอิ๋วมาเรื่องอะไรคะ
ก็ไปเอาเอามาเพราะว่า
จะมาถามเหรออิ๋วอิ๋วอิ๋วถูกลอตเตอรี่จริงหรือเปล่า
คือเหมือนเหมือนจะเหมือนเอามาคุยใช่ไหมเอามาคุยกันอย่างนี้เหรอคะ

ว่าไม่ได้ซื้อไม่มีเงินจะซื้อหรอกอันนี้ใช่ไหม

และทีนี้พอพอทางฝั่งเด็กผู้ชายแม่เด็กผู้ชายเขาจะแจ้งความก็
ก็เลยยกกันไปที่บ้านเด็กผู้ชาย
ค่ะใช่ค่ะแต่เขาไปแจ้งแล้วนะคะพวกหนูไปอะ

แล้วทีนี้ไม่เป็นไรเขาไปแจ้งความมาแล้ว
พอเราไปถึงยกกันไปที่บ้านเด็กผู้ชาย

ค่ะก็บอกว่าอิ๋วบอกเขาไปซิว่าได้ซื้อหรือเปล่า

แต่แดนที่อยู่บนบ้านลงมาพร้อมถือทูบลงมาด้วย
แดนอะถือทูบลงมาแล้วก็ไปจุดหลังบ้าน

อิ๋วก็เลยตามไปตามไอ้แดนไป

ทำไมไม่บอกเขาไปว่าไม่ได้ซื้อ
โกหกเขาทำไมอิ๋วบอกว่าอย่างนี้

ไม่รู้เหมือนกันค่ะเอาทูบลงมาทำไม
คืออ่านในคำให้การดูเหมือนเขาก็จะเคืองกันเรื่องนี้เหมือนกันนะ
แล้วก็รู้สึกสาเหตุที่อิ๋วบอกว่าไม่ได้ซื้อเหมือนกับ
เหมือนกับมีใครบอกให้อิ๋วไปพูดแบบนั้นหรือเปล่าคะไม่ไม่มี

คุณฉวีวันมั่นใจว่าที่อิ๋วพูดเนี่ย

ไม่ได้มีผู้ใหญ่บังคับอิ๋วว่าให้พูดแบบนี้แน่นะ
ไม่มีใครบังคับค่ะไม่มีใครบังคับ
คุณฉวีวันได้ประเด็น
เดี๋ยวขอเท่านี้ก่อนเพราะยังมีอีกหลายคนที่เราจะคุยด้วยวันนี้
เพื่อให้กระจ่างไปอย่างน้อยก็ชั้นนี้นะคะ
ขอบคุณคุณฉวีวันนะคะสวัสดี

คืออันนี้เอาแค่ข้อเท็จจริงตอนนี้ก่อนนะคะ

ก็เอาแปดคนไปเบิกความซักค้านเลย

แต่ว่าเราขอข้อมูลบอกว่าเอ๊ะท่านศาลเนี่ย
ท่านไม่ได้รับฟ้องแล้วนะคะแล้วก็ทางฝั่งของตำรวจเนี่ยคืบหน้าไปทางไหน
ตำรวจให้คำตอบตำรวจลงพื้นที่แล้วไปแผงที่ บอกว่าซื้อที่หน้าธนาคารด้วยนะคะ
แล้วตำรวจเนี่ยตอนเล่าให้ทีมงานเราฟัง ดูจะอารมณ์ดีในการเล่าถึงข่าวนี้
บอกไม่ถูกยังไงเดี๋ยวกลับมาค่ะ
คุณผู้ชมคะตำรวจให้เหตุผลที่ไม่ได้ให้สัมภาษณ์นะคะเพราะว่าก็ถือว่า อยู่ในชั้นศาลแล้วนะคะ
แต่ว่าที่ทางโปรดิวเซอร์เนี่ยคุยกับทางตำรวจนะคะ
ท่านก็อธิบายให้ฟังว่าอ๋อลงไปก็ลงไปตามที่มีการแจ้งความเอาไว้นะคะ
แล้วก็ลงไปแผงที่บอกไม่เจอไม่เจอ

ว่าซื้อกับผู้หญิงผู้ชายแผงอยู่ตรงไหนเป็นอะไรยังไง
ก็ตำรวจก็ลงไปหาไม่เจอลักษณะแผงตามที่แจ้งเอาไว้
แล้วก็แต่ว่าเจอนะคะเจอแผงขาย
แล้วก็ถามว่ามีไหมลูกค้าเนี่ยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง

ก็ไม่มีใครที่บอกว่ามีลูกค้าถูกรางวัลที่หนึ่ง
แล้วก็เอาจากคำบอกเล่าของตำรวจที่บอกทางรายการนะคะ
ก็คือว่าไม่เจอเอาอย่างนี้
คือที่บอกไม่เจอแล้วก็ไม่สะกิดเลยด้วยซ้ำ
ว่าจะเป็นคนอื่นใกล้เผลออาจจะจำผิดนิดหน่อยนะคะ
แต่ก็ไม่เจอคนอื่นใกล้ที่จำได้ว่าตัวเองมีเลขนี้มาขาย
ลูกค้าซื้อเลขนี้ไปแล้วถูกรางวัลที่หนึ่ง

และนอกเหนือจากนี้เนี่ยก็มีการตรวจเส้นทางบัญชีนะคะ
มันจะมีเงินเข้าไหมอาจจะเข้าแบบไหน
ทยอยเข้าหรือเข้าตู้มเดียวบัญชีใช้จ่าย

ก็ไม่เจอความผิดปกติของทั้งสองครอบครัวเลย

อันนี้คือข้อมูลจากตำรวจอย่างที่เมื่อสักครู่นี้บอกท่าน
ตอนที่ท่านเล่าให้ทางทีมงานฟังก็เหมือนเล่าด้วยความอารมณ์ดี
ประหนึ่งว่าคดีนี้ไม่ซับซ้อน
ก็คือต้องบอกอย่างหนึ่งว่าเมื่อสงสัยว่าถูกหวย
สิ่งแรกที่ต้องทำเนี่ยก็คือบอกให้ทางท่านพนักงานสอบสวนเนี่ย
ไปสอบมันเลยว่ามันมีหรือมันไม่มี
เออคือผมเป็นคนในพื้นที่ของสพหนองหง

ก็อยากรู้มากแต่ปรากฏว่ามันไม่มีไง
พอมันไม่มีเสร็จปุ๊บคดีมันคาอยู่ในศาล

เป็นเรื่องของทนายทนายเลยรับมาดูต่อแทน
เพื่อไม่อย่างนั้นนี่ชาวบ้านติดคุกเลย

อย่างป้าที่มานั่งในรายการเมื่อวานถ้าเห็นอาการเขาอะ
คืออย่าว่าแต่ไปโรงพักเลยไปติดต่อราชการ
ไปอำเภอเนี่ยยังไปคุยไม่เป็นเลย
นี่คือธรรมชาติของชาวนาในชนบทจริง

คุยกับใคร จะไปบอกใคร ถูกต้อง

ไหมอันนี้คือข้อมูลอีกชุดหนึ่งนะคะที่ได้จากทางตำรวจ

แต่เราจะขอคุยกับอีกหนึ่งคนทนายความทีมคุณนั่นแหละ

ทนายปิยนัทสุขยังนะคะทนายปีนัทสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ ค่ะ
ฉันขอเข้าเป้าสักสองสามประเด็นนะคะ
คือที่ฉันเห็นในคำให้การของทางครอบครัวฝั่งน้องผู้ชายนะคะ
มีการพูดถึงว่าเลขเด็ดที่ได้มา
คือได้หกตัวตรงเลยใช่ไหม?
ก็เขาบอกว่าให้ได้เลขมาหกตัวตรงเลยครับ
แล้วก็เดินไปซื้อที่แผงหวยเนี่ยไม่เลือกนานเลย
พอไปถึงปุ๊บเนี่ยเห็นแล้วก็ซื้อเลยเนี่ย
ว่าเป็นเลขที่ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ

ส่วนว่าซื้อแผงไหนเนี่ยทางโจทย์เนี่ยไม่ได้เบิกความมาในประเด็นนี้ครับ
บอกแค่ว่าซื้อหน้าธนาคารนะครับในอำเภอห้วยแถลง
แล้วก็เรื่องเชิญค่ะเชิญค่ะ
เพราะว่าในกรณีที่เขาไม่ได้กล่าวอ้างมาครับ

เพราะว่าไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าซื้อได้จริง
แล้วก็มีอีกหนึ่งเรื่องค่ะในคำให้การเช่นเดียวกัน
ในคำให้การของคุณแม่บัวตัน
คุณแม่บอกว่าเรื่องลอตเตอรี่ทั้งหมดเนี่ย
คือทราบจากลูกชายแล้วก็ลูกสะพ้ายของตัวเองทั้งหมดใช่ไหม

เพราะฉะนั้น เรื่องนี้เนี่ยทั้งสองฝ่าย
จะมีตัวละครแค่อิ๋วเท่านั้นนะครับที่คุยกับทางทั้งสองฝ่าย

ได้รับหวยมาจากอิ๋วแล้วก็กำลังเอาไปขึ้นเงิน
เนี่ยทุกเรื่องเนี่ยได้ยินมาจากปากอิ๋วหมด
ส่วนทางฝั่งจำเลยเขาบอกว่าเรื่องที่บอกว่าถูกลอตเตอรี่เนี่ย
ก็ได้ยินมาจากปากอิ๋วแต่ไม่เคยได้เห็นลอตเตอรี่จริง
ซึ่งก่อนที่ผมจะรับทำคดีเนี่ยผมสอบถามทางจำเลยแล้วครับ
ทางคุณพาณิชย์เนี่ยว่าลอตเตอรี่มีจริงไหมถ้ามาปรากฏในชั้นพิจารณาเนี่ยนะครับ
ว่าลอตเตอรี่เนี่ยอยู่กับทางคุณมณิษฐ์หรือเอาไปขึ้นเงินแล้วเนี่ย
ผมจะไม่ทำคดีต่อแล้วปล่อยให้ติดคุกเลยอืมแต่ทางจำเลยก็ยืนยันนะครับ
ว่าไม่ได้เอาไปไม่เคยเห็นไม่เคยแม้แต่เห็นสลาก
มันมีการพูดถึงว่าตอนไปแจ้งความไม่เคยระบุเลขชุดลอตเตอรี่
แต่เอกสารที่มีแจ้งความเมื่อวันที่ แปด เมษายน
คือหลังจากลอตเตอรี่ออกประมาณเจ็ดวันเนี่ยนะคะ
มันมีการระบุเลขสิบสี่เอาไว้

ทำไมทำไมตอนบอกตำรวจบอกชุดสิบสี่
ไปในศาลบอกไม่ได้ระบุเลขชุด
ในการกระบวนการไต่สวนมูลฟ้องนะครับ
นัดที่ผมเข้าไปทำคดีเนี่ยมันเลื่อนมานัดอยู่สองนัดแล้วนี่แหละนะครับ
เนื่องจากว่ารอพยานหลักฐานทางกองสลากอยู่นะครับ
วันนั้นวันที่นัดยี่สิบสามกรกฎาคมนะครับ
เอกสารจากกองสลากเนี่ยมาแล้ว
ทีนี้ทนายฝั่งโจทย์ตรวจสอบดูแล้วนะครับ
ว่าเอกสารที่ขอหมายเรียกไปนะครับเป็นชุดที่สี่เนี่ย
มี อ่าสำเนาด้านหน้าด้านหลังของสลากนะครับชุดที่สิบสี่
ก็ไม่ปรากฏว่าสลักหลังในชื่อของเขตเลาะกลางนะครับ
แล้วก็ในส่วนบัตรประชาชนของคนที่ไปขึ้นเงินเนี่ย
ก็เป็นชื่อคนอื่นเลยไม่มีญาติพี่น้องของทางฝ่ายจำเลยเลยนะครับ
แล้วก็ในส่วนของเอกสารหลักฐานของคนรายชื่อคนที่ไปขึ้นเงินเป็นปึ๊งเลยนะครับ
ซึ่งเขาตรวจสอบอยู่นานมากก็ไม่น่าจะมีหลักฐานในส่วนนี้นะครับ
ก็เลยแก้ฟ้องเป็นว่าจำไม่ได้ว่าเป็นสลากชุดที่เท่าไหร่กันแน่
สารก็อนุญาตให้แก้ไขคำฟ้อง
แต่ประเด็นที่สารลงในส่วนของคำพิพากษานะครับ
สารก็ลงรายละเอียดถึงว่า
เป็นเหตุการณ์ที่กระชั้นชิดกับระยะเวลาเกิดเหตุ
ซึ่งซึ่งสารมองตัวนี้เป็นข้อสาระสำคัญเหมือนกัน
เดี๋ยวก่อนก่อนจะไปถึงที่สารท่านมองเป็นสาระสำคัญคือเรียนจะถามว่า
เอาเฉพาะชุดที่สิบสี่นะคะ

ก็ผมขอตรวจดูสำเนานะครับ

เป็นชื่อคนอื่นเลยครับที่เขียนสลักหลังไว้
โดยที่ไม่ได้มีการขีดค่าของเดิม
มีลักษณะการลบขูดขีดชื่อเดิมออกแล้วมีชื่อใหม่ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
มันเนื่องจากมันเป็นตัวสำเนาอะครับในส่วนนี้มันไม่สามารถพิสูจน์ได้ครับคุณจอมขวัญ

มีครับไม่มีครับไม่มีครับไม่มีการขีดค่า
ส่วนจะลบลิขิตหรือเปล่าอันนี้ผมไม่สามารถพิสูจน์ได้
เป็นหน้าที่โจทย์ที่จะต้องไปพิสูจน์ในจุดนี้มา
ถ้าเขายังเชื่อว่านะครับมีการลบหรือมีการขีดค่าหรือมีการแต่งเติม
คือเป็นหน้าที่โจทย์ถ้าโจทย์คิดว่าเฮ้ยมีคนแก้ชื่อไหม
มีคนขีดค่าชื่อเดิมไหมเอาชื่อคนที่เป็นเจ้าของจริงออกไหม

ต้องทำครับเพราะว่ามีการเบิกความอยู่ตอนหนึ่ง
บอกว่าสาเหตุที่ชื่อไม่ตรงกับชื่อโจทย์เนี่ย
เบิกความว่าอาจจะมีการแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลง
นั่นหมายความว่าเขาก็น่าจะมั่นใจในหลักฐานของเขาพอสมควรนะครับ
อาจจะมีการสู้กันต่ออีกยกหนึ่ง
ซึ่งเอาเท่าที่ทนายปียนัทเห็นเนี่ยนะคะ
คือคนที่ขึ้นเนี่ยจังหวัดอยู่ในโซนอีสานไหม
ที่ได้รางวัลของรางวัลนี้ของชุดที่สิบสี่ไป

ถ้าจำไม่ผิดนะไม่เกี่ยวอะไรกับคนบุรีรำเลยฮะ
อยู่โซนภาคอีสานไหมใกล้

แต่เอาล่ะถึงยังไงก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นหน้าที่โจทย์ถูกไหมคะ
ต่อให้ไม่ได้ โจทย์มาใช่ครับใช่ครับ
ซึ่งที่ทนายปียนัทอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้
เรียนย้ำอีกครั้งว่าการที่มีการแก้ไข
ว่าจำเลขชุดลอตเตอรี่ไม่ได้
ที่มาแก้ไขในชั้นไต่สวนเนี่ย

เพราะว่าวันที่แปดที่ไปลงบันทึกประจำวัน
กับตำรวจเอาไว้เนี่ยไประบุไว้ว่ามีชุดที่
ใช่ไหมคะ ครับ ก็ไปไปลงบันทึกประจำวันไว้ครับในการแจ้งความว่าในในรางวัลที่ถูกหนึ่งหรือสองใบในสองใบเนี่ยเป็นชุดที่สี่แล้วก็หนึ่งในสองใบเนี่ยลงชื่อสลักหลังไว้ด้วย อ่าทนายเปียนัทสั้นๆค่ะคาดว่าเขาอุทธรณ์ไหมคะ อ่าน่าจะอุทธรณ์ครับ น้ำหนักตอนที่ศาล อ่างั้นเดี๋ยว
ฟ้องเนี่ยผมก็ไม่ได้มั่นใจอะไรนะครับในส่วนนี้เพราะว่าฝั่งหลักฐานของทางนู้นเนี่ยมันก็ ก็มีการเตรียมพยานมา

ว่ามันก็มีโอกาสที่ทางนี้เอาไป
แต่ผมสอบถามทางจำเลยแล้วก็ยืนยันนะครับว่า
ไม่ได้เอาไปไม่เคยเห็นแม้แต่สลากเลย
สั้นอีกนิดนึงคือคนที่ขึ้นให้ทางฝั่งนู้นเนี่ย
คือมีเด็กสองคนแล้วก็คุณแม่เด็กผู้ชายใช่ไหมคะ

เอาล่ะขอบคุณทนายเปียนะสำหรับตอนนี้นะคะ

ทนายรณรงค์นะคะนั่งอมยิ้มเลยนะคะสักครู่ค่ะ

เมื่อสักครู่นี้ที่เราคุยกันไปทั้งหมดตั้งแต่เมื่อวานแล้วด้วยซ้ำไปเนี่ย
คือมันเป็นข้อเท็จจริงในชั้นที่สิ้นสุดแค่ตอนนี้ก่อน
คือไต่สวนมูลฟ้องซึ่งชั้นต้นยก

ยกชั้นไต่สวนอ่าแล้วถ้าเขาอุทธรณ์

มั่นใจไหมคือคุณเคยคุยกับทนายทีมคุณไหมว่า
หรือว่ามีเด็ดกว่านี้ที่เขาจะอุทธรณ์

ไต่แล้วนี่มันมีแค่นี้ก็ต้องมีแค่นี้

คือเด็กหญิงกับเด็กชายเบิกความสอดคล้องต้องกัน
ว่าเอาหวยให้แม่ยายยังไงนั่นแหละเด็ดสุดแล้ว
แต่ไม่สามารถยืนยันได้ว่าถูกหวยจริงไหม

ถ้าสมมุติเขามีการอุทธรณ์นะคะแล้วมีอะไรเพิ่มเติมได้อีกเนี่ย

อธิบายสลับไปสลับมานะ

ก็ไม่เป็นไรคนบ้านนอกก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว

แล้วจริงเนี่ยนะคะถ้าสมมุติศาลท่านรับฟ้องนะ
สมมุติถ้าเป็นอีกแบบหนึ่งสารท่านรับฟ้อง
คุณแม่ซึ่งเป็นคนเดียวใช่ไหมที่โดนฟ้อง

ผมไม่แน่ใจว่าต้องประกันถึง สามสี่ แสนหรือ ห้าหก แสนหรือเปล่า

คดีนี้ คดีไม่ได้โหดอะไรนี่ฮะ
สารก็ต้องมองตามมูลค่าทรัพย์สินที่ที่ยักยอกไปด้วย

ถ้างั้นแปดหมื่นไม่พอป้าไปหามาอีกสองแสนเป็นเงินสดแล้วกัน

เขาก็ตกใจสิเราบอกถ้าเกิดสมมุติสารประทับรับฟ้อง

คือเมื่อวานนี้นะคะคุณผู้ชมคุณป้าที่มานั่งเนี่ย

จริงคุณป้าเป็นคนที่เลี้ยงน้องที่ชื่ออิ๋วมา
ใช่ไหมคะแล้วจริงก็เลี้ยงคุณแม่มาด้วย

แล้วจริงคุณป้าก็รู้เรื่องไม่น้อยไปกว่ากัน
แล้วอาจจะมีความคล่องแคล่วกว่าแต่เมื่อวานนี้เราจะถามแม่เป็นหลักเพราะ แม่คือจำเลย หนึ่งเดียวเลย ใช่ไหมคะในขณะที่เมื่อวานนี้ที่เราคุยกันเนี่ย แม่กับป้าเนี่ยค่อนข้างแน่ใจว่ารู้จัก ครับ ครับถูกต้องครับ
นิสัยลูกหลานคนนี้น้องผู้หญิงคนนี้

คืออันนี้คือสิ่งที่ทนายนำไปสู้ด้วยไหม?
คือมันต้องใช้ไหมว่าเด็กมีประวัติยังไง

เราก็เอาพยานแปดปากหรือพยานปากอื่น

แต่ทีนี้มันถูกแย้งได้ไหมทนายรณรงค์ว่า
มันไม่มีเหตุอะไรที่ลูกสาว ครับ
จะโกหกเพื่อให้แม่รับโทษอะ
ก็อาจจะเป็นเรื่องความคึกขนองในวัยรุ่นก็ได้
คดีนี้ไม่ใช่หน้าที่ของทนายจำเลยที่ต้องเตรียมตัวใช่ไหมค

ขอให้ง้างให้ค้านให้ได้แหละ

ส่วนเรื่องของสำเนาที่ได้จากสำนักงานสลาก
ว่ามีคนขึ้นเงินชุดที่สิบสี่ของงวดนั้นไปแล้วเนี่ย
ถ้าจะพิสูจน์ว่ามีการลบมีการขีดมีการแก้ไหม

ถูกต้องครับหรือไม่ก็ถ้ามีคนที่ถูกหวยวันที่หนึ่งเมษา
ชุดที่สิบสี่ช่วยแสดงตัวให้ทางครอบครัวนี้หน่อย

ถ้าใครถูกหวยงวดวันที่ หนึ่ง เมษาปีนี้นะครับ
ชุดที่ สิบสี่ ช่วยแสดงตัวมาที่ไทยรัฐหน่อยนะครับ

แต่ว่าเขาไปกลับในคำให้การตอนชั้นไต่สวนแล้วนี่

ไม่เป็นไรครับหลักฐานที่เขาแจ้งไว้มีหมดทุกอย่างแล้ว

วันศุกร์นี้ก็จะไปที่บุรีรำด้วยครับ

ดำเนินคดีกับเรื่องข้อหาแจ้งความเท็จฟ้องเท็จเบิกความเท็จ

กองปราบไปแล้วใช่ไหมแล้วไปบุรีรำอีกเหรอ?

หมดเวลาของรายการค่ะคุณผู้ชมค่ะ